ผู้ชมก็อัดมาเต็มท้ายกระบะเลย พอมาถึงจุดนี้ครับบนถนนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี

แล้วพอชนเนี่ยคือหน้ากระบะเนี่ยยู่ยับลงมาเลยมีคนติดข้างในเนี่ยสามร่างด้วยกัน สภาพแต่ละคนก็คือเลือดโชกไปหมดเลยฮะ ค่ะ ครับ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดียว ทับขาอยู่ใช่ไหม ขยับไม่ได้ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวใจเย็นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ ขาติดด้วย โอ้ขาติดด้วยอะ
ไม่ได้ครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่แบบนี้ครับช่วงเช้าที่ผ่านมาครับจุดนี้คือถนนเส้นเพชรเกษมขาล่องใต้นะครับจุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่บ้านลาดเพชรบุรีครับกระบะคันนี้เขามีมะพร้าวผ่าซีกแช่แข็งนะฮะจะเห็นเศษมะพร้าวสีขาวๆเนี่ยเกลื่อนบนพื้นถนนแบบนี้ครับเป็นชิ้นเล็กๆอืม
แล้วสภาพรถคือด้านหน้านี่เละเลยอะ อืม เลยติดคาอยู่แบบนั้นต้องใช้เครื่องตัดถ่างมาช่วยครับคนเจ็บเนี่ยนะฮะสภาพก็คือโอ้โหสะบักสะบอมอะสามคนด้วยกันครับแล้วที่เป็นข่าวร้ายก็คือว่าหนึ่งในสามเนี่ยเสียชีวิตด้วยครับคุณผู้ชมทราบชื่อคนเจ็บคือนายอนุชาลาพรอายุสี่สิบสองอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงครับ
อรวรรณหอมพกาอายุ สี่สิบสอง เป็นคนบางสะพาน
ไปไหนจอดรถทิ้งเอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวตำรวจจะไปไล่เช็คอย่างละเอียดครับ ทั้งตัวของพยานบุคคล คนเจ็บ แล้วก็วงจรปิด ก่อนที่จะตามตัวคนขับรถบรรทุกด้วยว่า คุณไปไหนอะเอ๊ะคุณผิดหรือไม่อย่างไรทำไมต้องไปด้วย